สวัสดียามเช้าครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว

เป็นวันที่คั่วโลกเหนือนั้นจะมีช่วงระยะเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีครับ
เมืองไทยของเราในวันนี้เนี่ยนะครับดวงอาทิตย์ขึ้นตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ
แล้วก็จะตกเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาที
รวมทั้งหมดวันนี้ช่วงเรียกเวลาตอนกลางวันในเมืองไทยของเรา
จะอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบหก นาทีนั่นเองนะครับมาทำความรู้จักกับวันนี้กันหน่อยนะครับ
วันนี้จะเป็นวันที่อย่างที่บอกแล้วครับว่าซีกโลกเหนือนั้น
ก็จะเป็นช่วงเรียกเวลาที่มีช่วงกลางวันยาวนานที่สุดนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นวันที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการในซีกโลกเหนือ
ส่วนซีกโลกใต้ก็จะเป็นตรงกันข้ามนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับวันต่าง
เหล่านี้เกิดจากการที่โลกของเรานั้นมีการโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ
มีสี่วันหลักก่อนหน้านี้นะครับวันวสันตะวิสุวรรษนะครับ
มาแล้ว ยี่สิบ มีนาคมนะครับเป็นวันที่ ช่วงเวลากลางวันกับช่วงเวลากลางคืนนั้นเท่ากันพอดีเป๊ะนะครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปกลางวันนั้นยาวนานที่สุดนะครับ
หลังจากนี้ครับก็จะเป็นวันที่เรียกว่าวันศาสตวิศวรรษนะครับ
จะเป็นวันที่กลางคืนกับกลางวันนั้นมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปิดท้ายนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับจะเป็นวันที่มีชื่อว่าเหมายันนะครับ
จะเป็นวันที่ช่วงเรียกเวลาในตอนกลางวันจะสั้นที่สุดในรอบปีสำหรับบริเวณซีกโลกเหนือ
ดังนั้นในวันนี้เองก็จะถือว่าเป็นวันที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของฤดูกาลนะครับ
สิ่งที่หลายคนรอดูสำหรับใครที่ไปเที่ยวบริเวณคั่วโลกเหนือเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นวันที่เรานั้นจะสามารถที่จะมองเห็นนั้นดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ
อยู่บนท้องฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลายคนสงสัยนะครับว่าดวงอาทิตย์ที่อยู่บนท้องฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ยังไง
วันนี้ครับมีภาพดวงอาทิตย์มาฝากกันครับ
เป็นภาพดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับที่ถ่ายได้จากบริเวณคั่วโลกเหนือนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์นั้นอยู่บนท้องฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่ครับจะสังเกตว่าดวงอาทิตย์กำลังจะตกลงมา
หลังจากนั้นครับค่อยเบี่ยงกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
แบบนี้นะครับก็จะทำให้ในบริเวณซีกโลกเหนือ
บริเวณคั่วโลกเหนือก็จะเป็นช่วงเวลากลางวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ
ดังนั้นก็อย่าตกอกตกใจ
ถึงแม้ว่าชื่อของวันนั้นจะไปในทางศัยศาสตร์
อาจจะแบบดูครับคล้ายครับคากับศัยศาสตร์นิดนึง
แต่ว่าไม่มีผลใดกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ส่งผลอันตรายต่อมนุษย์ของเราแน่นอน
ทีนี้เดี๋ยวมาดูสภาพอากาศกันบ้างดีกว่า
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับที่จะตกตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปอีกสามวัน
พบว่าวันนี้กลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวเป็นหย่อมเล็กเท่านั้น
ส่วนใหญ่บริเวณตามขอบบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
ฝั่งอันดามันนะครับภาคตะวันออกก็มีอยู่บ้าง
แถวบริเวณจังหวัดตราดจันทบุรีอาจจะมีฝนตกเยอะหน่อย
คำนวณต่อไปนะครับในวันพฤหัสบดีวันพรุ่งนี้
ฝนนั้นเริ่มเยอะแล้วนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ
จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นมีการคาดการณ์ว่าจะปกกลุ่ม

อกจากนี้พื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

นั่นหมายความว่าอาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ส่วนวันศุกร์ครับจากการคาดการณ์ก็พบว่ากลุ่มฝนนั้น
ก็จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่นะครับ

อาจจะต้องเตรียมรับมือกับฝนที่ตกลงมา
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวไปชมเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิม
แล้วก็ไปตรวจสอบสภาพอากาศเมืองหลักเมืองท่องเที่ยว
ใครจะไปเที่ยวไหนกันไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

สวัสดีครับ